ตามต่อเรื่องเมื่อวานนี้หน่อยนะคะที่มีผู้ชายคนนึงบุกมาถึงบ้านของสองหนุ่มสาวที่มีเด็กอยู่ในบ้านสามคนอะ
บุกมาบอกมึงโกงกูแล้วก็เอาปืนไล่ยิงโอ้โหต้องบอกว่าพฤติการเนี่ยนะ
ผู้หญิงเนี่ยวิ่งหนีออกมาหน้าบ้านโดนปืนตบหน้าแล้วโดนวิ่งตามไปยิง
ผู้ชายขับรถหนีออกมาโดนไล่ยิงไปอีกสี่นัดเข้าร่างอะค่ะ
วันนี้ตำรวจออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะหลายคนตั้งคำถามว่า
มันเกิดอะไรขึ้นมันคือการโกงกันอะไรยังไงแบบไหนมันคือการทวงหนี้หรือยังไง
เขาบอกว่าเหมือนเป็นการหลอกให้ลงทุนค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ดูวงจรปิดอีกทีนึงนะคะไล่ไปเลยเหตุการณ์แรก
นายแดงค่ะนายแดงคือคนก่อเหตุมาถึงบ้านปุ๊บนี่
ผู้เสียหายคือกุญญพัฒน์นะคะพยายามจะวิ่งหนีไปหน้าบ้าน
ก็โดนนายแดงเอาปืนตบหน้าแล้วลากกลับเข้าไปในบ้านจนเลือดอาบ
สักพักกุญญพัฒน์พยายามวิ่งหนีออกมาใหม่เป็นรอบที่สองค่ะ
นี่ค่ะแดงวิ่งตามปุ๊บแล้วยกปืนขึ้นยิงเข้าขาซ้ายของ
กุญญพัฒน์นะคะล้มกองอยู่กับพื้นเลยเลือดนี่คือไหลปรี๊ดเลยทีเดียว
ในขณะที่ก่อเหตุอยู่ทางฝั่งนี้รุ่งทิวาคือแฟนของกุญญพัฒน์นะคะ
ขึ้นรถมัสด้าสีขาวที่จอดอยู่ในรถครับแล้วก็ขับรถจะออกไปขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ
นายแดงยกปืนแล้วไล่ยิงตาม ในคลิปได้ยินเสียงปืนประมาณเจ็ดนัด
แต่ชาวบ้านบอกมากกว่าสิบและที่เข้าร่างในรุ่งธิวาที่ขับรถอยู่เนี่ย

รุ่งธิวาเนี่ยโดนยิงเข้าไปที่หน้าท้องข้างซ้ายหนึ่ง

ขับรถหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ห่างจากบ้านพักประมาณห้าถึงหกร้อยเมตร

เพื่อนบ้านเขาช่วยให้ไปแอบอยู่ในห้องน้ำ

เลือดนี่ท่วมขาเลยค่ะคุณคิงคือแบบว่า

นี่เพื่อนบ้านน่ารักมากนะให้เข้าไปหลบในห้องน้ำก่อนนะคะ
อันนี้รุ่งทิวานะตอนที่
มีพลเมืองดีไปช่วยนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
คนก่อเหตุในแดงหรือว่านายชัย
ชัยชนะอายุหกสิบปีนะคะ

น่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ชนบุรี
ตอนนี้ก็อยู่ให้อยู่ระหว่างการให้ภรรยาในแดงเนี่ยเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่นะคะ
เราไปได้ภาพวงจรปิดทางเข้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุช่วงเวลาสี่โมงเย็น
ก่อนเกิดเหตุนายแดงขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาวนเวียนอยู่พักนึงว่าเอายังไงดีเหมือนตัดสินใจอะค่ะ ครับ
แล้วก็ค่อยจอดรถที่หน้าทางเข้าหมู่บ้าน
เหมือนคิดอยู่ว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอา

จังหวะที่ขี่รถเข้าหมู่บ้านมาปกติหมู่บ้านมันจะต้องมีคีย์การ์ดเวลาสแกนเข้า
ถ้าคุณไม่ใช่ลูกบ้านคุณก็ต้องแลกบัตร ครับ

กนเสร็จปุ๊บไม้กั้นก็เปิดออกแล้วเขาก็ขี่เข้าไปเลย

ไปดูลาดเหลาเสร็จปุ๊บก็ขี่รถกลับออกมา
ผ่านไปแค่สิบนาทีค่ะ
นายแดงมาใหม่แต่คราวนี้ไม่ได้ขี่รถเข้าไปแล้วนะ
จอดรถไว้หน้าหมู่บ้านแล้วเดินเท้าเข้าไป

แล้วก็เป็นภาพวงจรปิดชุดที่คุณผู้ชมได้เห็นตอน

ไปในบ้านส่งเสียงโวยวายจนเด็กร้องไห้

เข้าไปในบ้าน

ทีนี้ถามว่า

ไปขึ้นรถที่จอดไว้เพื่อหลบหนี

สภาพรถมีร่องรอยถูกยิงหลายแห่ง

นายแดง มาสอบปาก ครับ

เข้าไปในบ้านส่งเสียงโวยวายจนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้องไห้จนเด็กร้อง
เธอบอกว่ากุญญพัฒน์หลอกให้เธอ

อกให้ลงทุนเหมือนแชร์ลูกโซ่

มีตัวละครที่ใช้สร้างความน่าเชื่อถือ

เริ่มลงทุนด้วยครั้งแรก สิบแปด กันยายน
หลังจากนั้นก็เติมเงินเข้าไปเรื่อย
แต่ด้วยความที่เธอไม่มีเงินตามโปรแกรม
กุญญพัฒน์แนะนำให้เธอกู้เงินทั้งในระบบและนอกระบบ
แถมยังจัดหาแหล่งเงินกู้ให้เธอด้วย

เอาไฟแนนซ์เอารถไปเข้าไฟแนนซ์อีกเจ็ดหมื่นบาท

ครั้งแรกได้เงินปันผลเท่าไหร่รู้ไหมคะ หนึ่งหมื่นหกพันห้า เท่าไหร่ฮะ
แล้วหลังไม่ได้เงินปันผลเลยค่ะ

เออก็เงินปันผลตรงนี้เอาไปลงทุนเพิ่มให้
ทวงถามอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่ได้เงินจนเริ่มทะเลาะกัน
สุดท้ายฝั่งกุญญพัฒน์ที่มาชักชวนเธอลงทุนอะ

เขียนด้วยลายมือบอกจะคืนเงินทั้งหมดที่ลงทุนให้
ขอแบ่งจ่ายงวดแรก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแล้วที่เหลือจะทยอยคืน
ปรากฏถึงเวลาที่นัดกันไว้งวดแรกก็ไม่ได้คืน
เครียดมากก็เลยไปปรึกษาในแดงสามี
แดงบอกเออไม่เป็นไรเธอไม่ต้องเครียดนะ

เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามีเธอจะไปทวงลักษณะแบบไหน
มารู้ว่าตอนนี้แหละค่ะว่าอุ้ยพี่ไปยิงเขาเลยเหรอ
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมสามีคุณถึงมีคีย์การ์ด

บอกว่าตอนนั้นกุญญพัฒน์เป็นคนให้คีย์การ์ดมาเอง
บอกว่าไม่หนีหรอกไม่โกงด้วยไม่ตุกติกแน่นอน

คือพี่ไม่คุยกับเขาแล้วเพราะเคยถามเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าไม่มี
ยังไม่ได้ ก็แค่นั้นเอง
รู้แล้วค่ะก็ทำใจได้เดือนหนึ่งแล้วแล้วก็ พยายามอยู่เงียบ
เขาบอกจะไปทวนตังค์คืนให้
ไม่ต้องเครียดเยอะคือเขาก็สงสารนั่นแหละค่ะที่เราอยู่
นี่ค่ะ อะ แน่นอนเราก็ต้องถามทั้งสองฝั่งนะคะ
เพราะว่าฝั่งนี้เขาบอกว่าถูกหลอกให้ลงทุนถูกไหมคะ

คู่กรณีสบายใจ

เธอบอกว่าเธอไม่ได้โกงแล้วก็ไม่ได้หลอกให้ลงทุนด้วย
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดของคู่กรณีมากกว่า
ว่าเธอมาหลอกแล้วเอาเงินที่เขาลงทุนไปใช้
เราก็ยืนยันเนาะว่าเราไม่ได้ไปโกงเขาหรือตั้งใจจะโกงอะไร
ไม่ค่ะยืนยันเพราะว่าคุยกับเขาตลอดค่ะ
ก็บอกเขาแล้วว่าหนูหนูได้ทำหนังสือรับสภาพหนี้ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วหนูบอกว่าต้องให้เวลาหนูหน่อย
จะทยอยทยอยเงินให้ไม่ได้โกงค่ะ
เราย้อนกลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะบ้านตอนนี้ปิดเงียบเลยค่ะ
แต่หน้าบ้านยังมีร่องรอยกระสุนปืนแล้วก็คราบเลือดอยู่ที่พื้น
เพื่อนบ้านก็เล่าบอกเมื่อวานได้ยินเสียงเออะโวยวายเสียงดังมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยก็เลยเดินออกมาดู
เห็นคนร้ายใช้ปืนขู่สองสามีภรรยาแล้วก็ยิงปืนออกมาสองนัด
ได้ยินคนร้ายพูดว่าพวกมึงมันสิบแปดมงกุฎ

แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปวงจรปิดเลย
ผู้หญิงวิ่งหนีออกมาก็โดนตามล่ากลับไปโดนไล่ยิงอะนะคะ
สำคัญที่สุดก็คือคนในหมู่บ้านเขาขี่รถผ่านออกมา
ก็เลยกันตัวเด็กเอาไว้เด็กสามคนนะคุณ
สี่ขวบหกขวบเจ็ดขวบตัวนิดเดียวเองนะคะ
เขาบอกว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุ
เห็นมีผู้หญิงแปลกหน้าเข้ามาที่บ้านหลังเกิดเหตุสองสามครั้งเหมือนกัน
ก็คิดว่าอาจจะเป็นภรรยาของนายแดงที่มาคุยตกลงกันเรื่องเงินหรือเปล่า

แต่ว่าศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
หวังว่าจะตามตัวได้โดยเร็วค่ะ